คุณผู้ชมมีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ช่วงประมาณบ่ายสองวันนี้นะคะ
คือมีเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเขาปีนขึ้นไปที่เสาไฟกำลังซ่อมแซมระบบไฟอยู่
เพราะว่าไฟมันตกบ่อยครับจังหวะนั้นคุณผู้ชมปรากฏว่าหม้อแปลงมันระเบิดนะคะ
แล้วไฟมันลุกท่วมทั้งเสาไฟแล้วก็ร่างเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าคาอยู่บนนั้นเลยอะ
โหนี่มีคนพยายามไปช่วยนะฮะ คือชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ก็พยายามจะเข้าไปช่วยแต่คือไม่รู้จะช่วยยังไง
เพราะว่าตัวเขาก็เหมือนถูกไฟช็อตแล้วร่างมันก็เกาะติดอยู่ตรงเสาตรงนั้นน่ะ
แล้วไฟก็ลุกท่วมอยู่แบบนั้นนะคะทั้งที่โคนเสาแล้วก็ที่ตัวเขาด้วย
ก็ต้องระวังอันตรายเรื่องกระแสไฟที่จะรั่วจะอะไรพวกนี้ออกมาอีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะคือคนที่อยู่ตรงนั้นก็พยายามจะช่วยแต่ไม่รู้จะทำยังไง

จะมีชาวต่างชาติอยู่คนหนึ่งเหมือนกันที่พยายามจะตะโกนแบบช่วยตำรวจอยู่ไหมใครก็ได้ช่วยหน่อย
เนี่ยค่ะ ซ้ายอะซ้ายอะ
โอ้เฮ้ย
กักไกร
กองแตกเลย
กักไก

นี่คือเขาพยายามหาทางจะเอาตัวลงมา

แล้วทั้งสองคนปีนกลับขึ้นแทบไม่ทัน

สายไฟที่มันช็อตนะคะมันร่วงลงมาในน้ำด้วย
เขาลงมาสองคนคือรู้ได้เลยว่าไฟดูด

สองคนที่ลงน้ำมาคือตะเกียกตะกายขึ้นไปแทบไม่ทัน
ไม่งั้นโอ้โหเดี๋ยวอาจจะมีคนเจ็บเพิ่มเติมอะ

เขาเลยต้องพยายามใช้ไม้ที่ตอนแรกใช้ช่วยเขียให้ร่างคนเจ็บออกจากสายไฟที่มันไหม้
ตกลงมาในน้ำต้องใช้ไม้นี้พยายามที่จะช่วยทำยังไงก็ได้
นำร่างคนเจ็บขึ้นมาบนน้ำบนบกให้เร็วที่สุดนะคะ
ถ้าสังเกตดูคนเจ็บเนี่ยเขายังขยับตัวได้อยู่เห็นไหม
เขายังขยับแขนยังขยับพยายามที่จะเหมือนจับไม้เพื่อจะเอาตัวเองขึ้นมาบนบกเหมือนกันนะคะ
คือคนเจ็บเองก็ยังมีสติอยู่นะคะ
คือระหว่างนี้ชาวบ้านแถวนั้นก็ได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องรอเจ้าหน้าที่มานะครับ
เพียงแต่ว่าระหว่างนี้ก็มีชายชาวต่างชาติคนนี้กับ พี่ผู้ชายคนนึงเนี่ยพยายามช่วยก่อนพยายาม คนไทยคนนึง

ใช่ค่ะเพราะว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะ
ที่เขาพยายามจะเอาร่างเจ้าหน้าที่คนนี้ให้หลุดออกจากสายไฟให้ได้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาน่าจะไม่รอดน่าจะเสียชีวิตคาอยู่ตรงนั้นแน่
ทีนี้งานยากต่อไปก็คือจะทำยังไงเพื่อจะเอาร่างเขาขึ้นมาจากน้ำให้ได้ ครับ
นี่ค่ะก็พยายามใช้ไม้ท่อนเดิมนี่แหละไม้ยาวที่เขียเขาลงมาจากเสาไฟเนี่ย
ยามที่จะลากร่างเขาขึ้นมานี่ไปหาผ้ามาแล้วไปหาเชือกมา ครับ

เพราะรู้แล้วว่าลงไปในน้ำไม่ได้แล้ว

ซึ่งในขณะที่คนเจ็บที่โดนไฟไหม้ร่างไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว

เขาพยายามจับทั้งไม้จับทั้งเชือกที่คนโยนลงไปให้
แล้วก็พยายามที่จะลากตัวเองขึ้นมาบนบกนะคะ
อันนี้วินาทีชีวิตจริงนะ
แล้วคือมันเป็นการต่อสู้แบบวินาทีต่อวินาทีความเป็นความตาย
เนี่ยทุกคนก็พยายามจะหาทางช่วยเต็มที่อะค่ะ
แต่ก็ต้องคอยบอกชาวบ้านที่พยายามจะลงไปช่วยด้วยว่าเออมันมีกระแสน้ำอยู่ในน้ำเออกระแสไฟอยู่ในน้ำนะ

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่คือต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้ไฟมันตกบ่อย
เขาเลยแจ้งการไฟฟ้าบอกว่าช่วยมาซ่อมให้หน่อย
แล้วมันเป็นจังหวะที่เขาปีนขึ้นไปกำลังซ่อมแซมระบบไฟอยู่
หม้อแปลงมันเกิดระเบิดขึ้นมาค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
บ่ายสองโมงยี่สิบห้านาทีนี่เองนะคะ
นี่นี่ลากขึ้นมาจะถึงฝั่งแล้ว
แล้วชาวต่างชาติคนนี้เขาก็ลงไปแล้วก็จับคนเจ็บอะค่ะ ตัดสินใจ

คือต้องเอาขึ้นมาจากน้ำที่มันมีไฟดูดอยู่ในนั้นก่อนให้ได้อันดับแรกนะคะ

คือชาวบ้านก็พยายามเข้าไปเช็คว่าเขายังมีชีพจรอยู่ไหม

คือโดนไฟไหม้ร่างไปเยอะนะคะ
ตัวก็คือเริ่มแข็งเกร็งอะแต่ยังยังไม่เสียชีวิตนะเนี่ย
เห็นว่าชาวต่างชาติคนนี้เหมือนเข้าไปเช็คจับชีพจรตรงคอค่ะ
แล้วระหว่างนี้มันก็ยังเป็นช่วงเวลาบีบคันตรงที่ว่า
รถเจ้าหน้าที่ที่แจ้งไปยังมาไม่ถึง
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะคะ
ผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบห้าปีเขาบอกว่ามีบาดแผลคือ
อาการโดนไฟคลอกเนี่ยค่ะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกาย
เพราะโดนทั้งช็อตโดนทั้งไหม้นะคะ
ซึ่งเนี่ยชาวบ้านก็รอเพราะหลายคนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
เพราะเขาโดนไฟคลอกทั้งร่างเลยจริงนะคะ
ก็จะมีชาวต่างชาติคนนี้ที่คอยพยายามเช็คอยู่
แล้วเดี๋ยวสักพักนึงเขาจะพยายามตะโกนหาบอกขอน้ำหน่อย
คนตะโกนคือชาวต่างชาติคนนี้นะคะ
ตะโกนให้ชาวบ้านบอกไปเอาน้ำไปเอาน้ำมา
เพื่อที่จะเหมือนกับว่าลดอุณหภูมิของคนเจ็บ
แสดงว่าชาวต่างชาติคนนี้ต้องรู้ขั้นตอนวิธีการช่วยเหลือแน่เลย

อาจจะเป็นการคอยเช็คสถานภาพของผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บว่าว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว

ซึ่งอย่างที่บอกคืออันนี้เป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นสาขาภูมิภาคสาขาอำเภอดอยสะเก็ดค่ะที่เจ้าหน้าที่เขามาแก้ไขระบบไฟฟ้า
แล้วก็อย่างที่บอกว่าหม้อแปลงมันระเบิดตู้มขึ้นมาเลยนะคะครับ
อาการล่าสุดของเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทางโรงพยาบาลดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่ตอนนี้ส่งต่อไป รักษา ที่ โรงพยาบาลมหาราชนคร เชียงใหม่ นะครับ เกี้เขาโดนลงน้ำมัน ได้นะ เขาโดนลงน้ำไฟ มีอยู่อะ
ตอนนี้ยังอยู่ในห้องไอซียู อาการยังสาหัสนะฮะ ค่ะ
คือถ้าโดนไฟไหม้ร่างระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายนี่คืออาการสาหัสมากนะคะ
ความเป็นความตายนี่คือเส้นบางเลย
มีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะฮะของพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ที่ได้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอดอยสะเก็ด
ให้มาช่วยซ่อมแซมระบบไฟฟ้าหน่อย
เพราะว่าคือที่พื้นที่บ้านลวงเหนือหมู่สี่ตะมนต์ลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดเนี่ย
มีประชากรอาศัยอยู่สักสิบเอ็ดหลังคาเรือน
แต่ว่าทีนี้ปัญหาคือไฟมันดับบ่อย

เจ้าหน้าที่ท่านนี้ก็มาช่วยให้นะครับ
ระหว่างที่ช่วยช่วยอยู่เนี่ยฮะปรากฏว่า ไฟมันก็ พวยพุ่งขึ้นมานะครับ

นี่ล่าสุดนี่คือภาพช่วงค่ำวันนี้
ที่เจ้าหน้าที่เขาไปดูเรื่องของสายไฟฟ้าซ่อมสายไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าหลังจากที่เกิดรอบแปลงระเบิดก็คือสิบเอ็ดครัวเรือนตรงนั้น

คือเจ้าหน้าที่ที่ท่านไปเมื่อบ่ายเนี่ยท่านก็ตั้งใจจะไปดูแลเรื่องไฟมันดับบ่อยนั่นแหละ

ค่ำนี้ก็มาซ่อมแซมกันเพิ่มเติมนะฮะ
ภาพกลางวันกับภาพล่าสุดค่ำวันนี้นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวฟังผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะครับ
ผู้ใหญ่ทัศนีวุฒิเจริญนะครับ
ที่ได้เล่าถึงวินาทีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายนะฮะ
ติดอยู่เสาไฟฟ้าแล้วก็แกรู้สึกตัวอยู่กระชากเข็มขัดออก แล้วกระโดดลงน้ำ
ถ้าทุกคนจะไปช่วยในน้ำก็เหมือนกับไฟจะดูด
คนต่างชาติหนึ่งคนและคนไทยหนึ่งคน
แล้วก็ช่วยกันพยุงกันขึ้นมา
บริเวณ บ้านริมน้ำมันมีอยู่สิบเอ็ดหลังคา

ก็แจ้งให้ทางไฟฟ้า
มาดูหน่อยว่าไฟมันมาไม่เต็มที่
ทางไฟฟ้าก็รับแจ้งแล้วก็มาดูเหตุการณ์
พอดีพนักงานคนนี้เป็นพนักงานเวรวันนี้
ก็เลยขึ้นไปบนเสาไฟฟ้า
ขึ้นไปแป๊บเดียวก็ระเบิดเลย
ตอนนี้อยู่ในห้องไอซียูนะครับ
อาการยังสาหัสนะครับ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด